ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
เข้าสู่ไทยรัฐนิวโชว์ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อยู่กับคุณภาคภูมิแล้วก็ดิฉันนัทธนันค่ะ ครับ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชมครับที่วงการบันเทิงไทย

เราทราบข่าวกันเมื่อช่วงเช้าวันนี้
หลังจากที่รู้ข่าวกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
อาต้อยเนี่ยต่อสู้แล้วก็รักษาโรคมะเร็งอยู่
ต้อยมีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะ
ต้อยเศรษฐาเป็นนักร้องนักแสดงนะฮะ
ผู้จัดละครทั้งหนังทั้งละครเป็นพิธีกรนะครับ

วันนี้นะครับคุณอีฟพุทธธิดาลูกสาว
เป็นภาพท้องฟ้าพร้อมกับข้อความ

คือตอนนั้นเราก็พยายามดูว่า
จะเกิดอะไรขึ้นกับอาต้อยหรือเปล่า ค่ะ

แม่เมาสุดาชื่นบาน ซึ่งท่านก็เป็นนักร้องชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว บอกว่าเพิ่งจะรับข่าวเศร้าเมื่อกี้
ใจหายจริง กับข่าวของต้อย ก็คืออาต้อยเศรษฐาศิระฉายา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อช่วงเช้าเช้าเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
ทางคุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยแล้วก็ทางผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
ได้รับการยืนยันว่าอาต้อยเศรษฐาเสียชีวิตแล้ว
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ หลายคนที่ได้ทราบข่าวตกใจ
คือต้องยอมรับว่าอาต้อยเศรษฐาสุรฉายาซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับ
คนไทยทุกรุ่นทุกยุคทุกสมัยในช่วงปัจจุบันเนี่ยรู้จักหมด

คือต่อให้บางคนยังไม่เกิดในยุคในสมัยที่ท่านเริ่มเข้าวงการเนี่ย
แต่ก็จะรู้จักท่านเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพราะผลงานเยอะจริง
ท่านผู้ชมครับคุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยบอกว่าอาต้อยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้จันทร์ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ทางครอบครัว
ได้ขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาส
และกำหนดสวดพระอภิธรรมศพระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาณ ศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทราวาส
ทางครอบครัวจะเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลหนึ่งร้อยวันนะครับ
ขณะที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จะดำเนินการเรื่องการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป
ก็ต้องบอกว่าเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับท่านผู้ชมครับ ที่อาต้อยเศรษฐาสุรฉายา เราจะเรียกกันติดปากว่าอาต้อยนั่นแหละ

นะเรียกกันว่าอาต้อยนะฮะ อยู่ในวงการบันเทิงมีผลงานต่างๆมากมาย รักร้องร้องเพลงนะครับ
เพลงดังเยอะแยะไปหมด ละครพิธีกรผู้จัดละครภาพยนตร์ก็แสดงหลายเรื่อง ผลงานเยอะจริงๆ ค่ะ

ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านจะแสดงความอาลัยหรือว่าความระลึกถึงอาต้อยเศรษฐา
ผ่านหน้าจอของเราทางไลน์ที่หน้าจอไทยรัฐทีวี ณขณะนี้หรือว่าเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ ค่ะ
นี่แล้วเพลงนี้นี่แหละน้องขวัญค่ะ

เพลงนี้ดังเหลือเกิน ดังมากคือหลายๆคนที่ไม่ได้เกิดในยุคนั้นแต่ว่าก็เคยได้ยินในยุคนี้เช่นเดียวกัน

ทุกครั้งที่ฟังนี่ยังรู้สึกขนลุกอยู่เลยนะคะเสียงของอาต้อยนี่คือเพราะจริง
นุ่มมาก เสียงนุ่มมาก ไม่มีใครร้องเพลงนี้ได้เพราะเท่ากับอาต้อยอีกแล้ว ใช่ค่ะ
เพลงนี้เนี่ยเนื้อร้องทำนองแต่งโดยครูพยงมุกดานะครับ เมื่อช่วงสักปี สองพัน
มีเนื้อหาเปรียบเปลยความรักที่ไม่สมหวังเหมือนกับยักษ์ในวรรณคดี ทศกัณฐ์นะฮะ
เป็นทศกัณฐ์เนี่ยนะครับซึ่งมีน้ำเสียงของอาต้อยเนี่ยถ่ายทอดได้แบบโอ้โห
นุ่ม ทั้งนุ่มทั้งเศร้า ทั้งความตัดพ้อ มันอยู่รวมหมดเลยอะ ค่ะ กอดเธอผู้เดียว ยี่สิบ ถ้าฉันมี สิบหน้า อย่างทศกัณฐ์
นั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ
นี่เป็นหนึ่งในอัลบั้มในช่วงเวลานั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผมเนี่ยต้องยอมรับ

แต่เพลงนี้ไม่เคยได้ยิน แต่ความจริงเพลงนี้ดังมากนะ ผมเฉพาะผมนะผมไม่เคยได้ยิน แต่พอผมได้ฟังนะ ดังค่ะ
เพราะจริง ท่านผู้ชมลองฟังนะฮะ
มองรอบกายมิวายจะหวาดกลัว มองนภามืดมัว สลัวเย็นยำ โอ้โห หาไม่ได้อีกแล้วเสียงแบบนี้ ครับ อืม คือเสียงเป็นเอกลักษณ์มาก ๆอืมเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้
กันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แสดงความไว้อะไรกับอาต้อยอะค่ะทีนี้ครับ
คุณผู้ชมเราไปย้อนดูประวัติของอาต้อยเศรษฐากันหน่อยนะคะอาต้อย
เศรษฐาเกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนค่ะ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ เป็นชาว
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จบการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียน
วัดบวรนิเวศ ท่านจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ก่อน
ที่จะได้ปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ด้วยค่ะอาต้อยเศรษฐาเนี่ยเริ่มก้าวเข้าสู่เส้นทางการบันเทิงตั้ง
แต่อายุสิบหกปีเท่านั้นค่ะครับก็ตอนนั้นเนี่ยอาต้อยเป็นคนขนเครื่อง
ดนตรีในวงดนตรี ใช่แล้วก็มาตามคำ เป็นคนขนเครื่องดนตรีก่อน
ชักชวนของน้าชายแหมน้าชายก็คือคุณสุรสิทธิ์นั่นเองนะคะสุรสิทธิ์
สัตยวงศ์เป็นอดีตพระเอกภาพยนตร์ชื่อดังในช่วงนั้นเลยล่ะค่ะ ที ครับ
นี้จากเด็กขนของอาต้อยก็ฝึกหัดทักษะด้านดนตรีแล้วตรงเนี้ย
เป็นเอกลักษณ์เพราะใช้วิธีการแบบครูพักลักจำแล้วสุดท้าย
ก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องตามสถานบันเทิงนะคะ มีการรวม ครับ
ยุคนั้นเลยค่ะแล้วอาต้อยเศรษฐานี่แหละค่ะก็เป็นนักร้อง
เป็นครั้งแรกส่งผลให้เริ่มเป็นที่นิยมและตรงนี้เป็นจุด
เปลี่ยนให้อาต้อยเศรษฐาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ซึ่งตอน ครับ
นั้นเนี่ยได้รับการทาบทามจากเปียกโปสเตอร์นะคะให้ร่วม
เลงเพลงประกอบหนังเรื่องโทนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และเรื่องนี้
แหละค่ะที่ได้พบเจอเจอกับคุณอรัญญาซึ่งเป็นนางเอกนั่น
ซึ่งก็เป็นภรรยาของอาต้อย นะครับท่านผู้ชมครับวง The Impossible ใช่ค่ะ
เนี่ยพอเริ่มจากทำเพลงประกอบภาพยนตร์มาก่อน บันเลงเพลงประกอบ
ภาพยนตร์อีกหลายเรื่องนะครับทุกผู้ชมครับจนปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะฮะ
ต้อยเศรษฐาได้รับการชักชวนจาก คุณจุรีโอซิริให้มาแสดง
หนังครั้งแรกเรื่องฝ้ายแกมแพร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แล้วได้
รับรางวัลพระสุรัสวดีสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมาครอง
วงการบันเทิงเหมือนเดิม แล้วก็มาเป็นพิธีกรด้วยเป็นนัก ค่ะ
แสดงด้วยนะฮะก็โลดเล่นในวงการบันเทิงของเราเนี่ยเรื่อยมา
ครับโลดแล่นด้วยมาเลยนะครับ ซึ่งอาต้อยเศรษฐานะครับคือ
หนึ่งในตำนานพิธีกรรายการสุดฮิตมาตามนัดด้วยนะฮะ ทาง
ช่องห้าตอนนั้นใครก็รู้จักนะครับเป็นพิธีกรตั้งแต่ปีสอง
นี่ฮะ คู่กับพี่ตุ๊กยานี ผลงานภาพยนตร์ก็เล่นไว้หลาย นี่เลยค่ะ ค่ะ
เรื่องเยอะแยะไปหมดนะฮะแผลเก่าจำเลยรัก ยอดรักผู้กองเลดี้
ฝรั่งดองวิมารมะพร้าวโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะแต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
ต้อยเศรษฐาเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องชื่นรักเมื่อปี สองพัน
เป็นพระเอกนะฮะ แล้วประกบคู่กับนางเอกก็คืออรัญญานามวงนางเอกชื่อดังในยุคนั้น
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตครองคู่ชีวิตกันมาเนี่ย
กว่าปี นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อาต้อยเศรษฐาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ
ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องนะครับ
จากนั้น ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาต้อยเศรษฐาได้เดินทางไปประทับรอยมือรอยเท้า
เป็นดาวดวงที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บนลานดาราที่หอภาพยนตร์แห่งชาติด้วย
ผลงานในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ หนังละครผู้จัดละครอาต้อยก็ยังรับงานอยู่ ใช่
นี่อาต้อยก็เป็นพิธีกรเป็นหลายปีด้วย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้า
ผู้จัดละครก็ทำร่วมกับลูกสาวนะฮะคุณอีฟพุทธธิดานะครับ
ส่วนผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายของอาต้อยเนี่ย
เป็นละครนะครับเรื่องวัยแสบสาแหลกขาดภาคสอง

ค่ะทีนี้ในช่วงประมาณสักกลางปีนี่แหละค่ะ
ปีนั้นแหละคือก็อาต้อยก็ไปตรวจพบค่ะ

แต่ว่าอาการป่วยเนี่ยคือก็เหมือนกับดีขึ้นมาตามลำดับค่ะ
ก็มีกำลังใจดีจากครอบครัว
และนี่คือที่สำคัญเลยคุณผู้ชมค่ะ
หลานชายที่อาต้อยหลงรักเหลือเกินนะคะ
แล้วสักเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
อาต้อยเศรษฐาก็มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เชื้อลงปอด
ณเวลานั้นไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะ
ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหคนทั่วทั้งวงการบันเทิงแล้วก็แฟนเป็นห่วงจริง

เพราะก็ทราบว่าอาต้อยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว

แต่สุดท้ายก็คือรักษาจนหายกลับบ้านด้วยนะคะ
ก็หลังจากที่รักษาตัวในโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ค่ะ
พออาต้อยหายป่วยจากอาการโควิดเนี่ยค่ะ
กลับบ้านตอนนั้นก็ยังเห็นอาต้อยว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
ยังมีการให้สัมภาษณ์ทางวีดีโอคอลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะกลับมาหายเป็นปกติ
เพราะว่ามีหลานรักอย่างน้องมีบุญเนี่ยเป็นยาชูใจนั่นเองค่ะ
ถือได้ว่า ความจริงแล้วมีบุญมันอยู่ที่ผมเลยนะ พอพอได้เห็นได้เห็นหลานนี่จะรู้สึกว่าเออเรามีบุญจริงๆได้ นึกว่าจะไม่ได้กลับมาหาหลานแล้วแต่ว่าโอ้ กลับมาแล้วก็เขาก็เหมือนเดิมนะครับเขายังรัก รักตาอยู่มันปลื้มใจ ตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผม มีความ
ความแข็งแรงแล้วก็มีความ อยากที่จะ หายอยากที่จะ ฟิตขึ้นมา ไม่มีตัวร้อน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเมื่อครั้งตอนที่อาต้อยเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐของเรา
แล้วก็พูดหลังจากที่ตัวเองหายป่วยจากการโควิด
ว่าโอ้โหเป็นเพราะว่าหลานสุดที่รักนี่แหละ

สักช่วงกลางปีหกสี่ในช่วงเวลานั้น
ใช่ค่ะทีนี้พอปลายปีที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่มีการหยุดพักไปประมาณสามเดือน
มันลดลงไปเหลือประมาณสักสี่เซน

คือมะเร็งปอดเป็นระยะที่สี่แล้วมันก็กระจายไปในส่วนอื่นแล้ว

ร่างกายก็เริ่มที่จะสู้ผอม
ตอนนั้นหมอต้องตัดสินใจนะคะให้อาหารทางสายยางค่ะ
ระหว่างนั้นครอบครัวเองก็ทำทุกวิถีทางที่จะให้อาต้อยหายป่วย
ก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดเล็กในโรงพยาบาล
เมื่อตอนวันที่หกพฤศจิกายนด้วยนะคะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทางด้านของลูกเขย

บวชเป็นกุศลให้พ่อตาได้หายป่วยด้วย
พอช่วงวันที่หกธันวาคมค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยอาต้อยก็กลับมาแข็งแรง

พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวน่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างดูดีขึ้นไปตามลำดับเลย
คุณตู่นันทิดาเองยังมีส่งคลิปมาให้กำลังใจ

แล้ววันที่ห้ากุมภาพันธ์

แล้วพอไปถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ก็มีการโพสต์คลิปอาต้อยออกมาให้เห็น

คือเป็นลักษณะว่าอาต้อยนั่งรถเข็น

เติมกำลังใจให้คุณตา

เขาบอกว่าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจครอบครัวศิราชายาเลยทีเดียว

ท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบที่โรงพยาบาลท่ามกลางความเศร้า
แล้วก็เสียใจของแฟนด้วยค่ะ

นักร้องนักแสดงศิลปินดาราพิธีกร
ในวงการแวดวงสื่อสารมวลชนทั่วฟ้าเมืองไทย

แสดงความอาลัยแสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของอาต้อยเศรษฐา
หลายท่านจริงครับท่านผู้ชมครับ

อาต้อยเป็นบุคคลตัวอย่างของพี่เบิร์ตในการทำงานความเป็นมืออาชีพที่ผสมผสานลงตัวกับความอบอุ่นและสัมผัสได้ของอาต้อย
และอาต้อยก็เป็นตัวอย่างที่ดีของวงการบันเทิง พี่เบิร์ตบอกว่าขอกราบลาด้วยความรักและอาลัยยิ่ง
แล้วก็มีภาพที่เคยไปออกรายการที่อาต้อยเป็นพิธีกร นี่นะฮะ ค่ะ อืม
พี่หนุ่มกัญชัย นี่ก็เพิ่งโพสต์ล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเหมือนกัน ค่ะ
บอกว่าขอขอบคุณสำหรับความเมตตาและคำสอนของอาต้อย แล้วก็มีภาพตอนที่แสดงละครด้วยกัน
มาโพสต์เอาไว้ นี่ฮะ แล้วก็บอกว่า ผู้ชายที่ชื่อเศรษฐาศิระฉายาเนี่ย

เรื่องของนักร้องย้อนยุคย้อนสมัยนะครับ

วงการตลกเองก็แสดงความอาลัยนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณสุนารีราชศรีมานาย่งเชิญยิ้ม
ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ที่มีเมตตาน่ารักมาก
ผมว่าทุกคนรักพี่ต้อยเท่าๆกันครับเหมือนเหมือนกันความรู้สึกเสียใจครับ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ นางเอกดังอย่างพี่กวางกมลชนกนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาได้ทราบข่าวของอาต้อยนี่ช็อกเลย
เพราะส่วนตัวแล้วพี่กวางบอกว่าชอบเพลงของอาต้อยมาก
พี่กวางบอกว่าคุณแม่เองเนี่ยชอบเปิดเทปคลาสเซ็ต ยังเป็นคลาสเซ็ตนะสมัยนั้น
คุณแม่ก็ชอบ พี่กวางก็ชอบมาก แล้วตอนเข้าวงการใหม่ๆพี่กวางกมลชนกบอกว่าได้เล่นเป็นนางเอกละครรายการพิเศษวันตำรวจที่อาต้อยเป็นผู้กำกับด้วย ค่ะ
ฟังพี่กวางหน่อยนะฮะ ก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งกวางจะได้เข้ามาอยู่ในวงการแล้วได้เจอตัวจริงอาต้อยนะคะตอนที่กวางไปเล่นรับเชิญรายการพิเศษวันตำรวจนะคะเป็นละครเรื่องเหมือนใบไม้ร่วงคู่กับพี่นกฉัตรชัยแล้วอาต้อยก็มาเป็นผู้กำกับนะคะก็ต้องถือว่าอาต้อยเป็นผู้กำกับการแสดงคนแรกในชีวิตของกวางเลยวันนี้กวางรู้สึกเสียใจมากๆนะคะที่ทราบว่าอาต้อยจากไปแล้วก็
ขอส่งกำลังใจให้อาเปียกน้องอีฟกวางรู้สึกเสียใจมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าอาต้อยเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือ แล้วก็เป็นคนที่ดีมากๆ
ขณะที่ทางด้านของลูกสาวคุณอีฟพุทธธิดาค่ะก็มีการโพสต์กำหนดการงานศพแล้วนะคะ ครับ
เขียนข้อความไว้ว่าขอกราบขอบพระคุณทุกข้อความไว้อาลัยพ่อต้อยเศรษฐาศิระฉายา
และขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เราทุกคนในครอบครัวนะคะ
ขออภัยมาณที่นี้หากไม่สามารถรับโทรศัพท์หรือหากติดต่อลำบากในช่วงนี้
และขออนุญาตแจ้งกำหนดการไว้ด้วยค่ะโพสต์แบบนี้
ก็ตามหน้าจอนี้เลยนะฮะ ขอแสดงความเสียใจจริงๆครับ
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรอาต้อยเศรษฐาสุรักฉายาชื่อนี้เนี่ย
ศิลปินแห่งชาติท่านนี้ของเมืองไทยเราเนี่ยเป็นตำนานอย่างแน่นอน

เพลงพิธีกรงานแสดงหนังละครต่างนี่คือตำนานจริง